การตามล่าตัวนายมนตรีรปภหื่นที่ไปข่มขืนลูกบ้านในคอนโดกันหน่อย
สุดท้ายไปไม่รอดเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักจากหลายทาง
ตำรวจตามไปถึงเลยเขาหนีไปหาแม่ที่สาแก้วนะฮะ
สุดท้ายให้พี่กับแม่ไปเอาตัวออกจากป่าแล้วก็มอบตัวกับตำรวจ
สารภาพวันที่เกิดเหตุกินยาบ้าไปสองเม็ดแล้ว
เขาเนี่ยแอบชอบผู้เสียหายมาก่อน
พอเห็นก็เลยยับยั้งชั่งใจไม่อยู่นะฮะ
เอาไปดูจังหวะชนละมุนในการนำตัวเขาจากสาแก้วเข้ากรุงเทพหน่อยฮะ

เพราะว่าหลังจากที่เขาเนี่ยมอบตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ต้องเอาตัวเขาจากสาแก้วเนี่ยนะฮะก็ขึ้นรถเพื่อส่ง
เหตุการณ์นี้นะฮะนายมนตรีเข้าไปข่มขืนลูกบ้านสาวอายุสามสิบหกปีในคอนโดมิเนียมแถวย่านเพชรเกษมนะฮะ
ตามข่าวตอนแรกบอกว่าจับลูกบ้านจับผู้เสียหายใส่กุญแจมือทำร้ายร่างกายข่มขืนผู้เสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้กดดันอย่างหนักนะฮะตามรายงานข่าวเหมือนมีการยิงปืนตอบโต้เจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วเขาก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่สาแก้ว
เพราะเขาไปบ้านของแม่เขาที่จังหวัดสาแก้วนะครับ

รวมทั้งก็เข้าไปอยู่ในป่าพื้นที่รอบป่าเขาอ่างรือในรอยต่อห้าจังหวัด
จนสุดท้ายบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานตำรวจสามารถนำตัวเขาออกมาได้
บอกว่าตำรวจจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
ไม่ใช่การมอบตัวตามที่หลายสื่อนำเสนอไป
เป็นการตามไปจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
ฟังเสียงตำรวจชี้แจงนิดหนึ่งครับ
ยอมยอมเดินออก มาหาเรา ยอมยอมเดินออกจากป่ามาก็เลยเห็นก็เลย แต่สภาพเขาที่เราดูเนี่ยไม่น่าจะหลบอยู่ในป่าไหมคะ แต่งตัวแบบว่าปกติเลย หลบครับหลบหลบ ช่วงที่เขาอาบน้ำเขา ย้ำว่าไม่ใช่มอบตัวแต่เขาเนี่ยยอมจำนนคือโดนกดดันออกจาก
ป่ามาตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวมา
ออกมาจากปากทีนี้เนี่ยคำสารภาพจากปากของเขา
ยอมรับทุกอย่างวันที่เกิดเหตุ

บ้านเดินเข้าเดินออกแอบชอบเขามานานนะฮะก็เลยแหมพอเสพยาว่าไป
มันยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะครับก็เลยไปข่มขืนกระทำชำราวเขา
ก็เลยโดนแจ้งข้อหานั้นไปคมคืนผู้อื่นโดยผู้อื่นอยู่ในสภาวะ
ที่ไม่สามารถขัดขืนได้และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับ
คุณผู้ชมตามข่าวที่บอกว่าเขามีอาวุธเขาไปใส่กุญแจมือทำร้ายร่างกายตัว
เขาเองยืนยันว่าเขาไม่ได้มีอาวุธปืนแล้วเขาไม่ได้ใส่กุญแจมือ
เขาใช้เพียงวาจาข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมผมจะใส่กุญแจมือคุณ
แบบนี้สุดท้ายเขาก็เลยใช้กำลังแล้วก็สามารถที่จะข่มขืนกระทำชำราวเหยื่อไปได้นะครับ
และบันทึกประวัติคำให้การต่างๆหลังจากนั้นนำตัวนายมนตรีขึ้นรถกลับมาที่
กองบัญชาการตำรวจนครบานส่งตัวต่อให้กับตำรวจนครบาน
เพชรเกษมซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจพบว่านายคนนี้นายมนตรีเคยไปก่อเหตุข่มขืนหลานสาวตัวเอง

ถูกต้องแล้วหลานสาวคนนั้นพิการทางสมองด้วย
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะแก้วเมื่อปีห้าหก
และอย่างที่เคยบอกไปว่าเขาเคยโดนจับเข้าคุกไปปีห้าหกใช่ไหม
แล้วเพิ่งพ้นโทษมาปีหกศูนย์แล้วก็มาทำงานเป็นรอปภ.

คุณต้องตรวจสอบว่าไอ้ใบอนุญาตที่เขาให้เป็นรอปภเนี่ย

แล้วสามีของเจ้าของบริษัทยามเนี่ย

อันนี้ต้องออกมาชี้แจงด้วยว่ามันบกพร่องตรงไหนอย่างไร
ถึงปล่อยให้คนที่มีประวัติอาทยากรอาชญากรรม

และสุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
หวังว่าจะอยู่ยาวก็แล้วกันกับเหตุการณ์ครั้งล่าสุดนี้นะฮะ